อีกทั้งหนึ่งพิธีกรรมเรื่องของแม่มด
คุณเคยเจอแม่มดไหม แม่มดอย่างเงี้ย
อารมณ์ประมาณนั้นแต่ไม่ขี่ไม่กวาด
เพราะบ้านเราเมืองไทยไม่ได้ขี่ไม้กวาดแบบนั้น
ไม้กวาดเราก็ไม้กวาดไปกวาดธรรมดานี่แหละ
แต่เนี่ยเป็นพิธีกรรมรำแม่มดของชาวกุยครับ
ถ้าเป็นแม่มดในต่างประเทศก็หมวกแหลมกับมีไม้กวาด
แต่ถ้าบ้านเราแล้วก็ลำแม่มดเนี่ยนะมีแค่แขนก็พอ

คุณผู้ชมฮะในพิธีนี้สั่นแรงจริงที่เราอยู่เห็นอยู่เนี่ย
นี่คือพิธีกรรมรำแม่มดหรือแกนมอร์
หรือถ้าอ่านให้มันมีลอลิงกับเกาละมอ

เป็นชาวกุยครับคุณผู้ชมฮะที่เขาเนี่ยนะฮะทำพิธีแบบนี้
แล้วส่วนใหญ่ก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเอง
เป็นพิธีกรรมโบราณที่เลี้ยงผีบรรพรุษของตระกูล
จัดขึ้นในช่วงเดือนสามหรือเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี
นอกจากนี้ฮะยังใช้รักษาอาการเจ็บป่วยด้วย
คือสมัยก่อนคุณต้องเข้าใจบางอย่างนะ

บางครั้งบางคราเขาไม่สามารถเข้าถึงเรื่องของการรักษาที่โรงพยาบาลได้
เอางี้ละกันก็ต้องมีพิธีกรรมต่างมา
เหมือนกระจัดขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป

ไอ้ที่ว่าป่วยก็จะหาย
ส่วนพิธีกรรมนะฮะเขาก็จะมีเสียงดนตรีอย่างนี้

มีความสนุกสนานคึกคืนแบบนี้นี่แหละครับ
ในพิธีนะฮะเขาจะมีการขอขมาลาโทษกันด้วย
ผ้าไหมเหล้าขาวน้ำหวานและขันดอกไม้
หลังจากนั้นพอทำพิธีคนที่เขาว่าป่วย
สามถึงห้าวันให้ดีขึ้น
เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
นี้สมัยนี้ปัจจุบันถ้าป่วยแล้วเราก็แนะนำอย่างเดียวเลย

อาจจะดีขึ้นด้วยรู้สึกว่าอารมณ์ดีมีความสุขได้มาร่วมกัน
ทำกิจกรรมสนุกก็เป็นได้เหมือนกัน
ก็เป็นที่พึ่งทางใจแหละสำหรับใครที่เจ็บไข้ได้ป่วย
ก็อาจจะทำให้มีกำลังใจมากขึ้นด้วยนะคะ